ที่พวงมาลัยเขาแบบเท่อะ ครับ

เออเทสล่ามันจะคือไม่เต็มไม่เต็มวงใช่ไหม
อ่าไม่เต็มวงนะครับ
คือพี่คนนี้ก็คงชินกับการขับเทสล่าหรือเปล่าเลย
เอาพวงมาลัยออกเหลือแค่ครึ่งวง

มันหายไปไหนครึ่งนึงล่ะพ่อ

คือมีผู้โดยสารถ่ายคลิปเอาไว้

บอกตัวเองว่านั่งนิ่งนะเราต้องถึงสนามบิน
คงกลัวแหละเออเป็นผมผมก็กลัว

พวงมาลัยแบบเทสล่าปลอดภัยนะฮะ

บางคนบอกว่าไม่กล้าหลับเลยแบบนี้

สรุป ถึงสนามบินอย่างปลอดภัยนะ